พิธีครอบเสิร์ชหรือผูกผ้าใหญ่จะครอบให้โนราที่อายุครบยี่สิบสองปีและต้องการสืบสานโนราต่อไปเท่านั้น
โนราที่เข้าพิธีรับครอบเสิร์ชจะนั่งบนขันสาครหรือขันสิบสองนักษัตริย์ที่วางคว่ำอยู่
ที่กลางโรงมีเสิร์ชผูกห้อยกับสายสิญจน์ ปลายอีกข้างโยงไปยังบิดามารดาของโนรา และพระภิกษุที่เข้าร่วมพิธี
จากนั้นทุกคนจะร่วมกันสวดชยันโตแล้วจึงหย่อนเสิร์ชลงมาครอบศีรษะ
พร้อมกับมอบพระขันและหอกให้
จากนั้นโนราที่ได้รับครอบเสิร์ธจะลุกขึ้นรำบทสันเสริญครู
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน